ชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะเป็นเหตุการณ์
เขาก็ไปบุกจับนักพนัน
ขณะที่กำลังตั้งวงกันอยู่เลยนะพาไปดูคุณผู้ชมค่ะ

หมอบเลยหมอบเลยนั่งเลยนั่งลงครับครับ
นั่งครับนั่ง รวมกันรวมกันนั่ง
นี่อาจจะเป็นที่มาของคำว่า
วิ่งหนีป่าราบก็ได้นะคุณคือหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยอะค่ะ
เป็นเหตุการณ์ ประหลัดอำเภอบ้านนาก็คือนายพันลบแต่งตั้งค่ะ
นำกำลังไปทลายบ่อนไฮโลมวยตู้บริเวณหมู่เจ็ดบ้านหนองแฟบ
ตำบลศรีกะอางบริเวณนี้คือลักษณะคือเป็นเพลิงไม้
มีโต๊ะสนุกเกอร์มีนักพนันรวบได้สักประมาณยี่สิบเจ็ดคนค่ะ
ของกลางเจ้าหน้าที่รวบได้เพียบเห็นไหมมีโต๊ะสนุกด้วยค่ะ
โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์การเล่นเงินสดที่สุดแล้ว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะก็เลยนำนักพนันทั้งหมดเนี่ย
ไปที่อำเภอบ้านนาไปทำบันทึกการจับกลุ่ม
พร้อมกับส่งของกลางให้กับตำรวจสพบ้านนา
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
อย่าคิดว่าสนุกมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนาะ ค่ะ